ความเชื่อเอามาฝากสำหรับสมาชิกชมรมผู้นิยมตัวเลขนะคะ
อยากจะบวกลบคูณหารในช่วงของวันสุดสัปดาห์แบบนี้ไปดูค่ะว่าที่เกาะคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานีเขามีอะไรให้ฮือฮารวมถึงที่อ่างน้ำมนต์รือศรี
น้ำแดงเต็มเลยใช่แล้วนอกจากน้ำแดงแล้วเนี่ยนะคะ
นางสาวนุษนงอ่อนต่ออายุสี่สิบห้าปีชาวกรุงเทพมหานคร
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวแปดสามได้เงินสี่หมื่นบาท
ก็เลยมาแก้บนแก้บนด้วยประทัดนี่แหละค่ะ
จุดประทัดนะคะมาเป็นม้วนเลยท้ายที่สุดแล้ว
เลขท้ายประทัดก็โชว์ตามป้ายนี้ก็คือเลขสี่สิบสี่และเก้าเจ็ดเก้านะคะ
ซึ่งก็ตรงกับใจนึกพอดีแหมโชคดีกันไปนะคุณ
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะถ้าหากว่าใครไปบริเวณอาสมฤษีเนี่ย
ธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จะไปดูอ่างน้ำมนต์ค่ะซึ่งงวดนี้นะคะ
ฤษีเนรได้ทำพิธีจรดตัวเลขที่เรียกว่าโสลสรตะ
เสร็จไปแล้วเรียบร้อยประกอบด้วยตัวเลขหกตัว
มีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด และแปด ซึ่งนักเสี่ยงโชคก็พาไปส่องดูค่ะ
เห็นกันชัดนะลอยเด่นเป็นสง่าแบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าเห็นสามคู่ด้วยกันนะคุณผู้ชมเขาจับคู่กันเองอะ
จริงมันกระจัดกระจายอยู่ว่าไหมเขาบอกว่า
เขาจับคู่สองแปด สามสี่ เจ็ดห้า อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคล
ต้นเดือนเลยแล้วกว่าจะไปถึงกลางเดือนเดี๋ยวมาอีกเยอะเหมือนกัน มันจะเคลื่อนไหมเนาะ เดี๋ยวสับสนนะ
ที่จะพาไปดูต่อไปอยู่ที่อำเภอลานกระบือที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
กลุ่มชาวบ้าน สามสิบ คนได้นะคะ ที่หมู่บ้านโชคชัย ตำบลช่องลม
ร่วมกันทำพิธีบวชต้นไม้สองต้นมีอายุกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ปี
นั่นก็คือต้นกระบกและต้นมะค่าโมงค่ะ ซึ่งเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินนะคะ
ทุกปีก็จะมีพิธีทำพิธีกรรมก่อนเข้าพรรษาก็จะทำแบบนี้กันเป็นประจำทุกปีนะคะ
ชาวบ้านเชื่อว่าต้นไม้ทั้งสองต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
โดยต้นกระบบนะคะมีความสูงราวสามสิบเมตร
ส่วนต้นมะค่าโมงเนี่ยสูงสิบสองเมตรชาวบ้านเนี่ยนะ
ไม่พลาดเลยค่ะจะนำแป้งฝุ่นไปโรยที่ลำต้น
เพื่อขอโชคขอลาบแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดกัน
นี่แหละค่ะขาวโพลนกันโคนต้นเลยค่ะ

บางคนก็เห็นเป็นสามตัวหนึ่งหกเจ็ดก็มีเหมือนกัน
แล้วก็มีการนำรถกระเช้าที่นำผ้าขึ้นไปห่มต้นไม้เนี่ย
ไปตีไปขอโชคขอลาบกันด้วย

แปดสองศูนย์หกสองเจ็ด อันนี้เป็นหมายเลขทะเบียนรถนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นขันน้ำมนต์มีเลขอะไรขึ้นดูเอาเอง

ส่วนที่บริเวณลามวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีครับคึกคักเช่นเคย
เพราะว่ามีพิธีกรคนดังใครล่ะเนี่ย
อะไรว่าดีบุ๋มก็ว่าดีครับ คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
สวยทีเดียวครับนะนำคณะนางรำไปบวงสวง
ถวายพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อความเป็นสิริมงคลคุณบุ๋มใส่ชุดไทยสีแดงแบบนี้นะครับ
แล้วก็ขอโชคลาภด้วยขอพรให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
หลังจากเศรษฐกิจซบเซามานานแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานด้วย
คุณบุ๋มรำเองเลยนะคุณนี่นะฮะไม่ทิ้งลายนางสาวไทยนะครับ
ระหว่างประกอบพิธีก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นมา
นี่สร้างความฮือฮากับคนที่ไปอยู่ที่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก
นี่นักข่าวเก็บภาพมาได้ด้วยค่ะนะหลังเสร็จสิ้นการบวงสวง
ชาวบ้านไม่พลาดครับในไปขอส่องขันน้ำมนต์กันหน่อยหาเลขสวยกลับไป พิจารณาที่บ้านนะ
คนก็เห็นกันหลายเลขสองสามบ้างห้าสามเจ็ดบ้างก็แล้วแต่จะมองจะสลับกันไปมานะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ใช่ครับ